ดูเรื่องนี้กันต่อแหมไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับบ้านของใครเลยค่ะ
บ้านนี้เขากำลังทานข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา
อยู่ฝ้าเพดานพังคลืนลงมาค่ะ
นี่นะครับ ผมนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ
มาราคาสองล้านห้าครับ
นั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวนี่รอยตูดผมยังอยู่เลยครับเนี่ย
หมดเลยครับอยู่ถล่มลงมา
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นครับวันนี้ ได้พบได้เห็นแล้ว

นี่นะครับ ผมนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ
พังหมดเลยค่ะคุณผู้ชมพังหมดเลยนะคะ
เศษฝ้าถล่มลงมาทั้งโซฟาตู้เย็นโต๊ะเก้าอี้
รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ
และนั่นคือซากที่เหลือข้างบนเนี่ยค่ะนี่คือสภาพนี้ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ขณะที่กำลังทานข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ
แหมไม่คาดฝันจริงจริงนี่คือบ้านสองล้านห้า
แล้วอยู่มาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณสารวุฒิก็บอกว่า
ฝ้าก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมมันถึงถล่มลงมาได้
มันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าให้สันนิษฐานน่าจะมาจากปลวกกินไม้นะคะ
ด้านบนฝ้าที่ช่างลืมมาออกอะค่ะ มันก็เลยมาเป็นแบบนี้อันนี้คือสันนิษฐานอยู่นะคะ ครับ
พอเกิดเหตุเขาทำยังไงเขาก็ไปแจ้งนิติบุคคลของโครงการ
แต่สามวันแล้วค่ะยังไม่มีเสียงสะท้อนกลับมายังไม่มีใครเข้ามาดูแลนะคะ
โอ้โหน่าตกใจจริงแต่ว่าเรื่องนี้โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า
คุณสารวุฒิเนี่ยบอกว่าเขาทำประกันเอาไว้ค่ะเขาทำประกันเอาไว้เอง
ไม่เกี่ยวประกันของกับประกันของโครงการนะคะบ้านเขาเนี่ยทำประกันเอาไว้
แล้วก็กำลังจะหมดในอีกสองเดือนข้างหน้าคราวนี้ก็ต้องรีบโทรแจ้งประกันเลยค่ะ
ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ทานข้าวกับลูกในครอบครัวนี่แหละครับแล้วอยู่ก็ ล่วงลงมาตู้มทีเดียวเลยครับโดยไม่ได้ตั้งตัวเลยครับป้า
ล่วงลงมา ล่วงมาทั้งหมดแผงเลยใช่ไหม ล่วงมาทั้งหมดแผงครับเหมือนเหมือนปลากระป๋องครับจะร่วงหุ้มมาอย่าง
ครับเปิดลงมาเลยครับครึ่งบ้านนะครับมันคือเขาบอกว่าหมดประกันแล้วครับแต่
ว่าเขายังไม่มา มาแบบรับผิดชอบอะไรเลยครับยังยัง
สามวันแล้วครับ แล้วลักษณะฝ้ามันมีฝุ่นมีเศษผงมีอะไร อ๋อมีเศษผงครับคล้ายๆจะปลวกกินเนี่ยครับ น่าจะเป็นปลวกกิน อ่าจะเป็นปลวกกินอ่านำพามาจากไม้อยู่ข้างบนนะครับ
ไม้เขาลืมแก่ไม้แบบออกนะครับพูดง่าย